เรื่องของโควิดสิบเก้าตอนนี้ถ้าจะถามว่ามีความเดือดร้อน
จากการทำมาหากินสภาพเศรษฐกิจมากน้อยขนาดไหน
ก็ต้องบอกว่ามันก็กระทบกันไปลักษณะเป็นลูกโซ่เป็นวงจรนะครับ
อย่างเช่นตอนนี้ตลาดปิดบางที่ก็ปิดนะฮะ

เขาก็ไม่ไปรับซื้อผลไม้จากสวนของชาวไร่ชาวสวน
ชาวไร่ชาวสวนเขาก็เดือดร้อน ค่ะ มีสาวสวนแตงอยู่คนหนึ่งที่สุโขทัยนะฮะ
โอ้โหมีสวนแตงโมเนี่ยเป็นร้อยไร่
ปกติเนี่ยเขามาเอาถึงสวน กิโลนึงเนี่ยหกบาท
ตอนนี้ขายไม่ได้เลยไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงสวนเลย
เลยใช้วิธีไลฟ์เฟซบุ๊กประกาศขาย ค่ะ จากโลละหกบาทเหลือโลละสามบาท
บอกว่าเอาแค่แบบต้นทุนอะ โอ้โห หมดเกลี้ยง
ใช่บอกโอ้โหรับโทรศัพท์แบบไม่หวัดไม่ไหวเลยนะ

นี่เลยค่ะ อย่างที่เพื่อนเห็นมีกองพะเนินเทินเทอเนี่ย
เยอะมากนะคะ พูดจาภาษาสุโขทัยแล้วค่ะ
มีเยอะนะคะรอคนมาเหมา แต่เนื่องด้วยที่ว่ามันเยอะอย่างนี้เนี่ย
กองพะเนินเทินเทอเลยเนี่ย พิษของโควิดนะคะ
มันไม่สามารถกระจายผลผลิตออกไปได้นะคะ ตรงนี้
ตัดมาแล้วเราก็ต้องขายยิบขายย่อยขายราคาต่ำกระทุนนะคะ
เมื่อก่อนยังไม่มีพิษโควิดก็ขายราคาแตงเปอร์เซ็นต์มันก็หกบาทแล้วเนาะ
ออกจากสวน ไรนี่เราก็ขายตีเป็นราคาต่ำมาเลยค่ะ
ขอแค่คนงาน ขอค่าปุ๋ยนะคะ ค่าแรงคนงานคืน ขายสามบาทค่ะเพื่อนๆ
นี่ฮะปกติก็ยังไปส่งได้นะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วแตงมันต้องตัดแล้วอะ โอ้โหแล้วแตงโมน่ากินมากค่ะ
ดูสิเนื้อแดงเปลือกบางเม็ดก็น้อย
ใช่ใช่เต็มใบเลยฮะเนี่ยครับก็เลยต้องไลฟ์เฟซบุ๊กขายนะครับ
เธอเป็นหลานสาวเจ้าของไร่แตงโมชื่อว่ารุ่งเรืองทรัพย์นะฮะ

หมู่เก้าตะบนสามเรือนอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาวิรัชยาพรอายุสี่สิบปี
ก็อย่างที่ท่านเห็นแล้วครับก็ขายแบบยอมขาดทุน
เคยขายได้กิโลกรัมละหกบาทเหลือกิโลกรัมละสามบาทเท่านั้น
ลูกเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเข็มมาสอนเห็นที่เขาผ่าให้ดูแดงเนี่ย
แล้วเขาหยิบมาอีกลูกนึงเนี่ยลองชั่งแล้วห้ากิโลน้ำหนักห้ากิโลอย่างนี้
เขาก็สามบาทก็ลูกละสิบห้าบาทเอง
โอ้โห ลูกละสิบห้าบาทเองเนอะแล้วแบบจาก เห็นไหม ปกติขายได้สามสิบบาท

แล้วจากสวนมันแบบสดอะเนี่ยดูสิ
ถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาซื้อเขาก็ไปขายต่อที่ตลาดแล้วก็อีกราคาหนึ่ง

แสนกว่าครั้งนะฮะที่มีแชร์กันแล้วก็ดูกันด้วยนะครับ
สั่งซื้อนี่เข้ามาแบบถล่มทลาย
ไร่แตงโมรุ่งเรืองทรัพย์เนี่ย มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยไร่นะครับ
แตงโมที่ขายไปได้เนี่ยคิดเป็นน้ำหนักแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยตัน
ตันหนึ่งก็พันกิโลกรัมก็คูณกันเข้าไปก็แล้วกันนะครับ
คือเรียกว่าตอนนี้ไม่พอขายให้กับลูกค้าแล้วนะครับ
หลานสาวเจ้าของไร่แตงโมบอกว่าเมื่อต้นเดือนเมษายน
ปลูกแตงโมบนเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่มีผลผลิตออกสู่ตลาดเยอะมาก
แต่ด้วยการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้ามันก็ส่งผลกระทบหลายอย่าง
พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้เข้ามาซื้อที่สวนจะส่งออกไปจะเดินทางก็ไม่ได้
ได้รับผลกระทบอย่างหนักเนี่ยฮะต้องตัดออกมาแล้วก็วางเป็นกองอย่างเงี้ย
ตัดสินใจไลฟ์เฟซบุ๊กขายทางเฟซบุ๊กเพื่อเชิญชวนคนให้มาซื้อนะฮะ
แล้วก็สามารถขายได้หมดเลยก็เลยดีใจมาก
ราคามันตกต่ำมากนะคะ ตั้งแต่ที่ว่าเจอพิษโควิดทำพิษนะคะ ขายก็ขายไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ก็โทรไปหาใครก็เขาก็เงียบกันเงียบกันแล้วก็ไปขายที่ตลาดก็ขายไม่ได้ ไม่รู้จะทำไงจากนั้นก็คือว่าราคา โลเท่าไหร่อะ
ออกจากสวนเนาะคือว่าราคาหกบาทนะคะยันพืชเลยราคาหกบาทอะออกจากสวนมันก็ไม่มีใครมาซื้อโทรหาใครก็ไม่มีใครมาซื้อ
แล้วหลังจากนั้นก็เอ๊ะทำยังไงเว้ยเนี่ยค่ะ ก็ตัดสินใจไลฟ์สดนะคะ
ไลฟ์สดก็คือว่าให้เพื่อนๆที่เห็นคลิปไลฟ์สดเนี่ยมาช่วยกันซื้อหน่อยโด้เนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นปุ๊บ ชั่วเพียงข้ามคืน เพื่อนมาจากไหนตั้งไหนทั่วประเทศไทยอะค่ะ
คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ เขามาซื้อกันขนาดนัก จนวันเนี้ยรับสายเป็นว่าเล่นเลยเป็นแบบ
เจ็บสามร้อยสี่ร้อยสายแบบไม่ได้รับอะไรเงี้ยก็กราบขอโทษเพื่อนๆที่ว่าไม่ได้รับนะคะ ตรงนี้
แตงโมกลับบ้าน เพราะว่าแบบมาจากไลฟ์สดนะคะ ตรงนี้ก็ออเดอร์ทะลักทลายมากเลยค่ะ
อ่าตอนนี้ที่ตัดมากองเอาไว้เนี่ยหมดแล้วไม่พอแล้ว ค่ะ
ต้องรอล็อตใหม่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านที่อาจจะมีผลไม้นะครับอยู่ในไร่ในสวน
ถึงเวลาต้องตัดเอามาขายแล้วขายไม่ได้

ใช่ค่ะเป็นภาคการเกษตรบวกกับเทคโนโลยีออนไลน์
โพสต์เฟซบุ๊คเฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก็ขายดีอะนะ

อยากเป็นเกษตรกรบ้างอยากปลูกผักปลูกผลไม้